คุณผู้ชมโจรีบเป็นโจรค่ะ
พาไปดูเด็กวัยรุ่นคนนี้หน่อย
แต่ท้ายที่สุดขโมยได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
ของร้านค้าบริเวณถนนเทศบาลสองตำบลตลาดหลวง

เด็กผู้ชายคนนี้อายุประมาณประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ปีค่ะ

สูงสัก๑๖๐เซนติเมตรดูสิคะ
มาขยับรถใหญ่เลยนะโยกไปโยกมาอยู่เนี่ยฮะ
ในนั้นเขาบอกจริงมันคือสีส้มขาว

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
เมื่อกี้ที่เห็นพยายามอยู่สองนาทีไม่สำเร็จ
คือขึ้นคล่อมแล้วนะหวังจะขี่ออกไป
แต่เจ้าของรถก็ล็อกรถเอาไว้เขาก็หาวิธีการอยู่
ท้ายที่สุดเดินหนีไปแล้วเพราะว่าไม่สำเร็จนั่นเองค่ะ

เขาก็เดินกลับมาอีกรอบคือเดินไปเดินมาอยู่ตรงนี้
มีความพยายามแบบเต็มที่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ท้ายที่สุดอย่างที่บอกว่า
พอมันล็อกไว้เนี่ยก็เอาไปไม่ได้นะคะ
เจ้าของคลิปที่ใช้ชื่อไลน์ว่า
คุณเชนเขาก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในกลุ่มไลน์
ตาสับปะรดสถานีตำรวจภูธรเมืองอ่างทอง
เพื่อเตือนประชาชนต้องระวังนะ
ทรัพย์สินไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์
อย่างรถจักรยานเนี่ยก็ยังมีคนจะขโมยอะค่ะ